เชื่อว่าแฟนไทยรัฐทีวีทุกคนต้องได้ติดตามแน่นอน

ทุ่มครึ่งเสาร์ที่คุณผู้ชมมันหล่อนมาก
แล้วแต่ละตอนโอ้โหลีลับเหลือเกิน
แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชมมันชวนขนลุกมาก

เรื่องของแซคชุมแพรนะคะที่ออกตัวว่าเอาจริงพี่
ผมไม่เคยเจอผีจังแต่ด้วยความที่เป็นคนเซนต์แรง
แล้วก็เป็นนักร้องต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตตามที่ต่างตลอด

สมมุตินะคะถ้าเข้าไปแล้วแบบมันมีอะไรแน่ตรงนี้

ใช่ก็คือจะหายใจไม่ออกนะคะมึนหัวแต่ไม่ได้อ้วกเหมือนหมอปลานะนางบอกนะคะ
บางทีหนักหน่อยคุณผู้ชมมีเสียงลากโต๊ะเปิดประตูเลย

ยายบอกเอาไว้คุณยายแบบที่อยู่ต่างจังหวัดบอกว่า
ถ้าห้องไหนมีสองเตียงก็ลากมาชิดกันนะคะ

เขาไม่ให้ผีมานอนนะคะและที่สำคัญก่อน
หลับตาลงก็เอาเหรียญนี่แหละค่ะไว้ใต้หมอน

แบบนั้นไปฟังแซคชุมแพรกันค่ะ
จากที่ยายบอกนะครับเวลาที่เรามานอนต่างที่ต่างถิ่นอย่างนี้ครับ
ไม่อย่างนั้นเราก็เวลาที่ไปเจอเตียงคู่นะครับผมก็จะลื้ออีกเตียงหนึ่งออก
ให้แบบให้เหมือนแบบว่ามีคนนอนด้วยหรือนอนให้เอาเหรียญอะ ใช่ครับ
เอาหนุน เอานอนเอาเอาไว้ใต้เบาะเอาหมอนหมอนใต้หมอน ครับผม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
ถ้าว่าสัมผัสได้ไหมมันก็มันก็มีบ้างนะใช่ครับถ้าแบบว่า โรงแรมไหนที่แบบว่า
ที่เข้าไปแล้วแบบทำไมแบบมันอึดอัดจังว่ามันหายใจไม่ออก
เฮ้ยมันเริ่มอึดอัดว่ะมันเริ่มแบบมีกุ๊กกักกุ๊กกักนู่นนี่นั่นอย่างนี้ครับ
แต่ถ้าเจอจังไม่เคยครับ โอ้ยตกใจ อะไร
เพราะว่าจริงก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกันเวลาไปห้องแปลก
ก็ได้ยินเหมือนกันว่าเธอเอาเหรียญไปวางไว้เหมือนกัน

คือผีหลอกตลอดใช้เหรียญเหมือนแซคบอกนะ
พี่แจ๊คไม่ได้เอาไว้ใต้หมอนพี่แจ๊คอม อม
ไม่ได้เหรียญฉันยังไม่ตายเชอรี่

ไม่ล่าสุดเนี่ยคายออกมาหรือยัง ล่าสุดคายออกมาหรือยัง อะไรนะ เธอไม่รู้เหรอติดคออยู่ตอนเนี้ย แซวเล่น